วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้คุยกับอีกสองคนนะคะ
คุณจตุรนฉายแสงสสพรรคเพื่อไทย ใช่

คุณจตุพรนี่เขาพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วเนาะ
เรื่องประเด็นนี้คุณจตุพรเนี่ยออกมาพูดน่าสนใจมากนะคะ

คุณจตุพรในฐานะแก่นำคณะหลอมรวมประชาชนบอกว่า
การที่เพื่อไทยเชิญพักการเมืองซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงหรือว่าพรรครัฐบาลเดิมมาเนี่ย
วัตถุประสงค์คือต้องการบอกเลิกก้าวไกลแบบไกลหรือเปล่า

และคุณจตุพรยังบอกด้วยว่าแล้วการที่คุณข้ามคั่วไปจับมือกับพรรคที่เคยประนามเขาเอาไว้เนี่ย
คุณจะยังสบตาประชาชนได้ไหม
อย่าลืมนะประวัติศาสตร์มันเคยบอกมาแล้ว
ว่าการเสียสัตว์หรือตระบัดสัตว์เพื่อชาติเพื่อไทยสุดท้ายมันจบแบบไหน
พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยจับมือกันเนี่ย
แม้ว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
พรรคอื่นก็ไปจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เหมือนกันนะ
ทุกพรรคประกาศมาชัดเจนในซีก หนึ่งร้อยแป
บอกว่าจะไม่จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
เพราะสองพรรคการเมืองเนี่ยนะครับก้าวไกลเพื่อไทยรวมได้เนี่ย

ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ายืนกันอย่างแข็งแรง
และรับผิดชอบสัจจะวาจาของตัวเอง
ก็ไม่จำเป็นจะต้องเลือกหนทางนี้
ถามคุณจตุพรตรงเลยว่าเอาแล้วแบบนี้ตกลงมันมีทางออกไหม
กลายเป็นว่าตอนนี้ติดล็อกกันไปหมดเลยมันก็ไม่มีทางออกอะสิ
คุณจตุพรบอกใครบอกไม่มีเรื่องนี้มันยังมีทางออกอยู่

และถ้าเกิดสมมุติว่าตกลงกันแล้วหาช่องทางเดินหน้าต่อไปไม่ได้

ไปถามเขาเลยว่านายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ย

ถ้ายังมีอำนาจในการทำได้คุณยุบเลย
แล้วคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่
แต่ก่อนคืนเนี่ยคุณไปหาพันธสัญญากันก่อน
ว่าถ้าประชาชนเขาตัดสินใจออกมาใหม่อีกรอบนึงยังไงแล้วเนี่ย
สวต้องทำตามเจตนารมณ์ของประชาชนนะ
ทางออกที่มันมีเกียรติคือการนั่งโต๊ะเจรจาให้ประชาชนเขาได้ยิน
และถ้าไม่มีทางออกก็คืนอำนาจกลับไปยังประชาชน
ไม่ใช่ให้ทรยศตระบัดสัตย์ประชาชน
คนที่เป็นมาเป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องดำรงเกียรตินะ
วันนี้ที่พรรคก้าวไกลต้องมีหน้าที่อย่างหนึ่ง
คือการนี่นะครับไปเป็นพรรคฝ่ายค้านนี่มันง่ายมันไม่ยากหรอก
คุณเป็นวันเวลาแห่งอนาคตอยู่แล้ว
แต่ว่าที่ใหญ่มากกว่านั้นก็คือว่า
ถ้าคุณปลีกวิเวกแบบนี้เนี่ยคุณเห็นแก่ตัว
หน้าที่ของคุณก็คือต้องประกบติดกับพรรคเพื่อไทยเอาไว้
แบบที่สมาชิกหลายพรรคหลายคนในพรรคก้าวไกลพูดนะ
เพราะนี่นะครับ การที่พรรคก้าวไกลยืนอยู่กับพรรคเพื่อไทย
ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยย้ายขั้วสลับข้างยาก
เพราะถ้าย้ายขั้วสลับข้างเนี่ยมันเกิดวิกฤต
วิกฤตก็นำพาไปสู่ประชาชนสองฝ่ายเต็มท้องถนน
และก็ท้ายที่สุดก็ปิดท้ายด้วยการถูกยึดอำนาจ
ระหว่างทาง เลือดนองท้องช้างขนาดไหน
ก็ไม่มีใครที่จะกล้าการันตีได้
คำถามสุดท้ายที่คุณจตุพรฝากไว้นี่น่าคิดมากค่ะ

ถ้าเพื่อไทยตกลงตามข้อตกลงใดก็ตามนะ
ของ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงแล้วได้เสียงของ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงมาโหวตให้
คุณมั่นใจใช่ไหมว่าคุณจะได้เป็นรัฐบาลอะ หืม
ฝ่ายซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ย

คุณจะได้เหยียบบันไดทำเนียบรัฐบาล
แล้วบ้านเมืองมันจะลุกเป็นไฟท้ายที่สุด
คุณก็ต้องอพยพไปอยู่ต่างประเทศ
แทนที่ว่าคนต่างประเทศจะได้กลับมา
คุณจะต้องออกนอกประเทศตามกันไปอีก

ถ้ามีการข้ามคั่ว

และมีการข้ามคั่วพลิกคั่วกันเกิดขึ้นเนี่ย

เมื่อวานนี้ตอนเย็นที่พักเพื่อไทย

เกิดขึ้นเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะได้เข้าไป

คุณจะได้เป็นรัฐบาลและได้เริ่มบริหารบ้านเมืองหรือเปล่า